คุณผู้ชมคลิปต่อไปดูให้จบฮะอาจจะมีหักมุม
คุณตาคนนึงเดินกระย่องกระแย่งเข้าไปขอซื้อมาม่าห่อนึงได้ไหม
ทำไมไม่ซื้อทั้งแพ็คซื้อห่อเดียวได้ไหมเจ้าของร้านไม่ขายครับ ตาอะไร มาม่า

ดูให้ นี่เอามา มาม่านั้นมาที่ลูกห่อสีขาวๆอะเป็นแพ็คกันลูก
มาเลย ตาทำมาม่ากี่ห่อ

ขาวแค่สีขาว

เลยจ้ะ เข้ามาเลยเข้ามาเลย ไม่ว่าค่ะ อันนี้หนูให้ ให้ตาไปกินค่ะ ไม่เอาตังค์ขอบคุณค่ะตา สาธุจ้ะตา ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะ

ลุงขอซื้อมาม่าห่อเดียวแม่ค้าไม่ขายให้

นี่ดอมโปรยมาบอกว่าซื้อขอซื้อมาม่าห่อเดียวแม่ค้าแม่ค้า

คนเกือบด่าแม่ค้าตอนนี้มาด่าผมแทนแล้ว

ถ้ามีนะส่งมาให้พวกเราได้ครับ
ส่วนใครที่อยากด่าอย่าไปด่าแม่ค้ามาด่าดอมแทนนะ นี่แต่คุณผู้ชมแซวมานะแม่สงสัยต้องทำซีรีส์เรื่องใหม่นางงูพิษกับนายหัวงู

เล่นมุกกันอยู่นะ เออนะฮะผมก็อดแสดงเรื่องนี้สิ